คุณผู้ชมคะดูความคืบหน้าเรื่องของนายประสิทธิชัยหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้แม้ว่านายประสิทธิชัยจะอยู่ในเรือนจำยังขังตัวอยู่
แต่ว่ามันมีความคืบหน้าข้อมูลต่างเพิ่มเติม
เพราะทีมข่าวเราเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคนสนิทของนายประสิทธิชัย
คือเขาเคยให้สัมภาษณ์ที่บอกว่าโฟนอินวันแถลงข่าวเนี่ยบอกว่ามีปัญหาส่วนตัวเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินต่าง
ทีนี้คนสนิทที่ว่าเขาเป็นเจ้าของฟาร์มนก
เขาก็บอกว่านายประสิทธิชัยเนี่ยนะเคยมาเสนอขายนกเป็นนกกระตั้ว
มาเสนอขายเนี่ยก่อนจะถูกตำรวจจับห้าวันนะคะแปลว่านายประสิทธิชัยเนี่ยต้องการที่จะใช้เงิน
วันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะคุณนฤทธิบุญนิ่ม
ก็เดินทางไปเจอกับเจ้าของฟาร์มนกวรรณสุขใจฟาร์มก็คือคุณมะนาว
คุณมะนาวเนี่ยเป็น เหมือนกับรู้จักกับนายประสิทธิชัยมาสิบกว่าปีแล้วอะค่ะก็สนิทกัน
คุณมะนาวก็เล่าให้ฟังนะบอกว่ารู้จักกับนายประสิทธิชัยเพราะว่าแฟนเก่าของนายประสิทธิชัยเนี่ยแนะนำให้รู้จัก
เนื่องจากว่าตัวคุณมะนาวเองก็ชอบการเลี้ยงนกการเลี้ยงสัตว์
ส่วนตัวนายประสิทธิชัยก็ชอบการเลี้ยงนกเหมือนกัน
เวลามีปัญหาเรื่องนกเนี่ยก็จะมาพูดคุยจะมาปรึกษากันประจำเลย
ทีนี้หลังจากที่ทราบข่าวว่านายประสิทธิชัยคือคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นทองที่โรบินสันลพบุรีเนี่ย
คุณมะนาวเองตกใจนะเพราะว่านั่งย้อนไปอะนึกดูเอ้ยเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ย
ก่อนที่นายประสิทธิชัยจะโดนจับแค่ห้าวัน ตัวนายประสิทธิชัยยังโทรศัพท์มาหาคุณมะนาวอยู่เลยอะค่ะ
คุยกันปกติเหมือนกับไม่เหมือนกับเป็นคนร้ายที่ไปก่อเหตุอะ ซึ่งตอนนั้นที่ตัวนายประสิทธิชัยโทรมาเนี่ย
จะมาเสนอขายนกกระตั้ว นกกระตั้วมอลักคันคุณผู้ชมดิฉันอาจจะไม่เชี่ยวชาญเรื่องนกนะ
แต่คือเขาบอกว่านกกระตั้วมอลักคันเนี่ยเขาเสนอขายสองตัว นายประสิทธิชัยเขาขายสองตัวเนี้ยราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
แต่ว่าราคาจริงแล้วนายประสิทธิชัยซื้อมาตัวนึงเนี่ย หกหมื่นห้าพัน บาท
ตัวละหกหมื่นห้าใช่ไหมแต่เสนอขายสองตัวแสนหนึ่ง ก็ถูกกว่านิดหน่อย อ่า ใช่ สองหมื่น ค่ะ
ทีนี้นายประสิทธิชัยให้เหตุผลบอกว่าไอ้ที่ต้องการเอานกสองตัวนี้ขายเนี่ยเกรงใจเพื่อนบ้าน
นกร้องเสียงดังแต่ว่าคุณมะนาวเองเขาบอกว่า ตัวคุณมะนาวเปิดฟาร์มนกอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ต้องการนกก็เลยปฏิเสธนายประสิทธิชัยไป
หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยนะคะ
ทีนี้คุณมะนาวบอกด้วยบอกว่าพอมีการเผยแพร่ภาพคนร้ายในโซเชียลมีเดียตอนแรกนะ
ยังไม่เชื่อด้วยซ้ำไม่คิดนะว่านายประสิทธิชัยจะมาก่อเหตุแบบนี้
คนเคยรู้จักกันไม่คิดว่าเขาตัดสินใจจะแก้ปัญหาด้วยการไปชิงทองแบบนี้
แล้วก็ข่าวที่บอกมาว่านายประสิทธิชัยเครียดเรื่องหนี้สิน
ตัวคุณมะนาวบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่านายประสิทธิชัยจะมีหนี้สินอะไร
เพราะว่าที่ผ่านมาตัวนายประสิทธิชัยเองก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้ฟัง
แล้วตัวคุณมะนาวยังคิดอยู่เลยว่านายประสิทธิชัยน่าจะเป็นคนที่มีฐานะคนรวยอะแหละ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยขับรถเบนซ์มากับแฟนแฟนนี่ไม่ใช่ครูปอยนะคะคือแฟนคนเก่า
ก็มารับคุณมะนาวไปซื้ออาหารนกด้วยกัน
ก็ใช้ชีวิตก็ไม่รู้ว่าดูเหมือนกับไม่ได้ใช้จ่ายติดขัดอะไร
เอาฟังคุณมะนาวหน่อยนะคะ
อัธยาศัยดีนะคะเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนมีน้ำใจเป็นคนที่ ที่คนรอบข้างทุกคนรักนะคะตกใจมากค่ะเพราะว่าก่อนที่ จะเป็นข่าวก่อนที่เขาจะโดนจับเมื่อวันที่ยี่สิบสองประมาณวันที่สิบเจ็ดก็คือหลังก่อเหตุด้วยนะคะเขาก็โทรมาเขามีการโทรหาพี่ประมาณช่วงประมาณ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆถ้าจำไม่ผิดพี่มีนกจะเสนอ
ขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างบ้านบ่นว่าเสียงดังเออพูดเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาขายเขาเสนอขายมาอยู่ที่คู่ละแสนหนึ่ง หนึ่งแสนสองตัวคู่ละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทแต่ว่าคือด้วยความที่มันไม่ได้เป็นที่ต้องการของเรานะณตอนนี้นึกออกไหมคะเราก็เลยปฏิเสธเขาไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไว้ถ้าสนใจหรือถ้ามีใครอยากได้หนูจะติดต่อไปแต่เขาก็พูดยืนยันว่าเขา

ช่วงแรกก็ยังไม่ได้เชื่อนะคะ เพราะว่าจากการที่เราตามข่าวอะ เราเป็นคนลพบุรีเนาะเราก็ต้องตามข่าว เราก็เห็นว่ามีการแชร์ในส่วนของผู้ต้องสงสัยคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเยอะมาก เราก็เลยคิดว่าเออตาก๊อฟก็คงเป็นอีกหนึ่งคนในนั้นที่ที่เป็นแค่กระแสขึ้นมา นี่ค่ะคือคุณมะนาวที่รู้จักกับนายประสิทธิชัยก็ให้

รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องที่สามีไปก่อเหตุชิงทอง ส่วนเรื่องข่าวต่างๆที่ออกมาโจมตีครูปอยว่าหลอกเอาเงินสามีไปทำศัลยกรรมต่างๆทำหน้าทำหน้าอกใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนทำให้สามีต้องมาก่อเหตุชิงทองเพื่อใช้หนี้เนี่ย คนสนิทของครูปอยยืนยันนะคะว่าไม่เป็นเรื่องจริงแน่นอนและเขาบอกว่าอยากให้หยุดหยุดโจมตีครูปอยซะ
ทีเพราะว่าตอนนี้ครูปอยก็เสียใจมากแล้วนะคะ ถ้าเรื่องแฟนเขาเขาจะไม่ค่อยพูดถึง
น้องโทรมาหา มาหาเราเองแล้วก็ ฝากเรื่องไปถึงน้องอีกคนนึงแต่เราลืมไปแล้วจนลืมไปหมดเลย
จนลืมไปแต่ว่าวันที่สิบเจ็ดเนี่ยบังเอิญเรามาเจอน้องอีกคนหนึ่งก็เลยนึกได้ว่าเออน้องมันฝากเรื่องไว้ ก็เลยโทรไปหา เออก็เลยโทรโทรโทรไปหา
แล้วก็ได้คุยกันก็คือเรื่องนก แต่พอคุยกันเสร็จก็คือเราก็ได้คุยกับก๊อฟ ก็คือเราก็ คุยกันก็เสียงน้องก็ปกติทุกอย่างก็ไม่มีอะไรผิดผิดปกติ
คือเอาจริงพี่ก็ไม่เคยพูดคุยกันลึกขนาดนั้นเพราะว่าตั้งแต่ พี่รู้ว่าเออน้องเขาสองคนคบกันแล้วก่อนจะแต่งด้วยซ้ำก็คือน้องเขาสวยมาอยู่แล้ว
ใช่หน้าอกเขาก็มีมาอยู่แล้วแต่เขาเป็นคนที่หน้าสวยเขาก็เคยพูดว่าหน้าเขาไม่ทำอะไรแต่ก็อาจจะมีเสริมดั้งหรือเปล่าพี่ไม่ได้คุยเรื่องดั้ง
แต่ว่าถ้าเรื่องนมหน้าอกคือน้องเขาเสริมมาตั้งแต่ ก่อนที่จะรู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเขาจะแต่งงานกัน
กระแสข่าวที่บอกว่าไปหลอกเงิน โห
พี่วี ตกใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็สงสารน้องมากเพราะไม่คิดว่ามันจะเกิดกับตัวน้องที่เรารู้จัก ก็อยากให้คนเข้าใจเนาะว่าคนหนึ่งทำ พี่ตกใจไหมเสียใจไหม
ถึงเขาจะเป็นผัวเมียกันก็จริง แต่ก็ไม่อยากให้สังคมแบบไปมองเขาอย่างนั้น ต้องให้มองลึกๆ เอาเป็นว่าคนที่สนิทก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง
ตอนนั้นนายประสิทธิชัยยังเป็นครูฝึกสอนอยู่ก็ถือว่าก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
ก็ทำงานมีความรับผิดชอบดีแต่ว่าค่อนข้างมีอารมณ์ร้อน
หลังจากรู้ข่าวนี้ก็ตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้
แรงจูงใจเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเรื่องชู้สาว

เพราะนายประสิทธิชัยเคยเล่าให้ฟังก่อนจะแต่งงานกับครูปอย
บอกว่าเครียดปัญหาหนี้สินเกี่ยวกับรถต้องหาเงินไปจ่าย
แต่เรื่องอื่นไม่ได้เล่าให้ฟังเล่าเรื่องเดียวนะครับ
ส่วนที่บอกว่านายประสิทธิชัยเป็นคนใช้ปืนเก่งฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ
อันนี้เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้แต่ช่วงที่คบกันเนี่ย
เคยไปยิงปืนกับนายประสิทธิชัยหนึ่งสองสองครั้งนะครับ
เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้ค่ายทหารแต่ก็ไม่ได้ไปอีกเพราะว่าไม่ได้ชอบด้านนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าที่เหลือเนี่ยจะไปฝกไปฝึกอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ช่วงเกิดเหตุที่มีการเผยแพร่คลิปเผยแพร่รูปของคนร้ายที่ก่อเหตุ
ใช้ปืนกราดยิงชิงทองที่ห้างโรบินสันที่ลบบุรี
บอกว่าดูข่าวแล้วตอนนั้นก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะใช่หรือเปล่า
เพราะดูลักษณะการเดินแล้วใกล้เคียงกันมากแต่ก็ไม่ได้ไปแจ้งเบาะแสอะไร
เพราะคิดว่าคงไม่น่าใช่ระดับคนที่เป็นผอโรงเรียน
ไม่น่าจะไปก่อเหตุอะไรแบบนี้หน้าที่การงานก็ยังดีอยู่นี่
ดูก็รักเด็กดีสุดท้ายแล้วมาเป็นนายประสิทธิชัยจริงนะฮะ
ซึ่งเธอบอกว่าเธอเห็นใจครอบครัวของนายประสิทธิชัย
แล้วก็ครอบครัวของครูปอยภรรยาของนายประสิทธิชัยมาก
ไม่อยากให้ถูกโจมตีไปด้วยเพราะเชื่อว่าเรื่องนี้
นายประสิทธิชัยก่อเหตุคนเดียวจริง
อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะไปจ่ายค่าปรับหรืออะไรเนี่ยค่ะเท่าที่เราสังเกตจากจาก รูปถ่ายรูปคลิป
อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดอยู่เคยสงสัยว่าเป็นเขา
อะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าเขาคงไม่เดาว่าไม่ไม่ไม่คง
ไม่ใช่หรอกคงไม่ไม่บ้าขนาดเอาหน้าที่การงานตัวเองมา
รกอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้ว

อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันคุ้น แต่ใจก็คิดแค่ว่าเออมันคงไม่ใช่ อืม นี่ก็เป็นอดีตแฟนของนายประสิทธิชัยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้
คือคนนี้ค่ะคนนี้เนี่ยคือนางสาวเปมิกาพนักงานร้านทอง
ตอนนั้นเนี่ยเขาถูกยิงที่หน้าอกขวาแล้วก็โดนที่ขาซ้าย
ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วนะคะ
เพราะว่าออกมาตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
อาการของคุณเปมิกาเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับ
แล้วเมื่อวานนี้ยังไปหาเพื่อนร่วมงานที่โรบินสันลบบุรีเลย
แต่ว่าก็ต้องนั่งวิวแชร์เนี่ยค่ะภาพนี้
วิวแชร์ไปหาเพื่อนร่วมงาน
ดูสีหน้าสีตาก็ดูยิ้มแย้มสดชื่นแจ่มใสนะคะ
คือถ้า ดูภาพที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะเนี่ยฮะ
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกทางด้านขวาใช่ไหมใช่ไหม
ยังมี รอยบาดแผลทำแผลอยู่ตรงหน้าอกนี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ค่ะ
ซึ่งคุณเปรมิกาบอกว่าโอ้โหไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่นะ
กลับมาจะเหมือนเดิมหรือเปล่ายังไม่รู้
เพราะว่าก็ต้องทำกายภาพค่ะ
ฟื้นฟูนี่ต่ำก็ครึ่งปีเหมือนกันนะคะคุณภาคภูมิ
ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเอง
แต่ตอนนี้กำลังใจก็ดีขึ้น นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ใช่ค่ะ
สำหรับความ สูญเสียที่ได้รับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ค่ะ